อะเรื่องนี้ก็เพื่อนบ้านอีกเหมือนกันค่ะ
คนที่อยู่ข้างบ้านผู้ชายคนนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยเมาอารวาส
เอาไม้ไล่ฟาดเอาหินรับมีดคว่างเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
มันกินหมองไหนมันกินหมองไหนอยู่ในบ้านหมองไหน อยู่ หมองไหน แม่น หยังอะเอามึงเข้ามาจะทักในบ้านกูหุ่นตัวว่า หันน่ะ กูไป หาสุนัขกูมันแพง กว่าชีวิต สูบุญ นั่น สุนัข หลังบ้านกูน่ะอันนี้ มีคลิปเดมีคลิปเดออกไปเด้อ

ในที่หลวง เอาไปหาอยู่หลังบ้านแล้วมันมีบ่
ไปหาอยู่หลังบ้านแล้วมันมีบ่เอา เห็นละมึง

ปีใดคะ เปลี่ยนปีใดน้อ

เขามาแล้ว มีเขามาแล้ว

เห็นไหมคะคุณผู้ชมเขาคว่างอะไรเข้ามา
ที่เมื่อกี้กล้องแพนไปให้เห็น

ก็หนักทั้งนั้นนะคะมันหินทั้งก้อนนะคะ
คือผู้ชายคนนี้พยายามจะเข้ามาในบ้านของคุณป้าท่านนี้
บอกจะมาหาสุนัขที่หายเข้ามาในบ้านนี้
นะคะเจ้าของบ้านเขาก็ช่วยกันไล่ออกมานะคะ

หลานสาวเข้ามาขวางรับไว้ก็เจ็บแทน
เขาก็เลยเอาหินรับมีดคว่างเข้ามา

บางคนเนี่ยก็โดนวิ่งเอามีดไล่ฟันด้วยนะคะ
นี่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เลยนะคะเหตุ
นี้ที่ชุมชนบ้านดงแดงตำบลดงแดงจตุรพักษ์พิมาร
เอ็ดค่ะ ตำรวจสายตรวจนะคะเข้าตรวจสอบ ครับ
คือตอนไปเนี่ยพอรู้เหตุการณ์แล้วเวลาไปก็
ต้องเอาไม้งามไปด้วยนะคะปืนไฟ
การบอกว่าผู้ชายข้างบ้านเมา

ยานยานหลานเลยถืกแทนบ่ครับ ยายถึกแท้ยายบ่เจ็บดอกเลยเพราะว่าหลานกอดเอาไว้แล้ว สิบ่ค่อยมีมาบ่ได้เล่นมาเนี่ยมันสิบ่อาละวาดอันมันบ่ได้เล่น
มาสองมือสามมือมานี่แหละ เพราะว่ามีเงินเหรียญมามาเนี่ย เราเลี้ยงประจำมัน มานี่มันประจำอยู่แล้วล่ะแต่มันสิสูบหน่อยสูบหลายต้นละ
ผู้เสียหายบอกว่าจะเอาคลิปหลักฐานไปแจ้งตำรวจค่ะ แต่ว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวผู้ก่อเหตุไปลงโทษให้ได้โดยเร็วชาวบ้านตอนนี้เนี่ยอยู่กันอย่างหวาดผวาเลยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมบ่ายโมงที่ผ่านมาตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะผู้ชายคนนี้คือนายยอดรักจันเหลืองไปจับได้ที่หน้าบ้านพักค่ะ
คือเขาเขาหนีไปย้อนไปที่บ้านพักตัวเองนะคะก็ยึดของกลางเป็นท่อนไม้ได้
ท่อนไม้สองเมตรที่ใช้ก่อเหตุทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บนี่แหละค่ะก็คุมตัวไปโรงพัก
อาการเนี่ยคล้ายกับมึนเมาพูดจาวกวนนะคะก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็จะนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายถ้าพบก็จะได้ข้อหาเพิ่มค่ะ